ผู้ชมไม่เข้าใจจริงนะทุก วันนี้ทำไมฮะ

ล่าสุดเขาบอกฝั่งทนโจรชุมมากนะคะ
เพราะว่ามีคนมาขโมยอะไรรู้ไหม

สีเขียวสีน้ำเงินแดงใช่ไหม

รถฉุกเฉินแบบนี้ถ้าเขาไม่มีไฟไซเรนเขาออกไปทำงานไม่ได้นะ
เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เป็นพฤติกรรมคนร้ายสามคน

คนนึงยืนดูต้นทาง ครับ อีกสองคนค่ะ ปีนขึ้นไปบนหลังคารถดับเพลิงค่ะ
แล้วก็ไปถอดไฟไซเรนหรือว่าไฟวับวาบแล้วก็ลำโพงที่ติดอยู่บนหลังคา
คุณสองอย่างนี้ราคาตั้งหกพันห้าร้อยบาทนะไปถอดไฟของเขาออกมาแล้วก็กลับออกไป
ไม่สนอะไรเลยครับคือตั้งใจมาขโมยไฟไซเรนกับลำโพงอะค่ะ
ถามว่าเอาไปทำไมอปพรเขตธนบุรีตอบว่าไม่รู้
นี่คือเขาเป็นอปพรที่อยู่ประจำกับรถคันนี้นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จริงว่าเอาไปทำไม
เพราะรถที่จะใช้ไซเรนได้ต้องเป็นรถที่ได้รับอนุญาตเป็นรถฉุกเฉินเท่านั้น
ไม่ใช่ว่ารถทั่วไปจะใช้ได้ถ้าใช้ก็คือผิดกฎหมายนะคะ ครับ
แต่ประเด็นเอาไปทำไมไม่สำคัญเท่าว่าตอนนี้รถดับเพลิงคันนี้
ที่เป็นลักษณะรถดับเพลิงอเนกประสงค์แบบหกล้อ
ออกไปทำงานไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีไฟ ออกไปใช้งานไม่ได้
เหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยรถคันนี้ก็ไม่สามารถออกไปช่วยเหลือได้นะครับ
ถูกต้อง เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะไปฟังเสียงอพรประจำรถกันหน่อย
สัญญาณเสียงสัญญาณไฟที่เราต้องใช้ เมื่อมีเหตุอัคคีภัยนะครับ
มันเราไม่มีโดนขโมยไปตอนนี้คันนี้เราจะออกไม่ได้
เพราะว่าเป็นอันตรายกับรถที่สัญจรทั่วไป

เนี่ย ผมก็ไม่รู้จิตใจเขาทำด้วยอะไรเหมือนกัน
ใครจะไปคิดอะคุณ

ซึ่งรถนี้เนี่ยเป็นทรัพย์สินของสำนักงานเขตธนบุรีนะคะ
มอบให้กับศูนย์อพรออกไปดับเพลิงช่วยชาวบ้าน
ก็ต้องรอจนกว่าเขตธนบุรีจะมีงบประมาณมาให้ใหม่คุณ
ซึ่งฟังดูนานนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าตำรวจจะจำจับตัวได้แหละ
แล้วก็มันน่าลงโทษซะให้เข็ดจริง
พี่เขาก็เตือนกู้ภัยอื่นด้วยนะ
บอกว่าอย่าจอดรถแบบนี้ไว้ในที่มืดที่เปลี่ยวนะฮะ